พารวยกับบอลลูนี่ลูกโป่งสร้างความสุข

ไหนบอกให้แม่มาขอ ที่มีคนโทรเข้ามาแบบว่าเออขอเลี้ยง
ด้วยเหรอ เยอะเยอะด้วยเหรอ เยอะเหมือนกันนะ เมื่อก่อนชอบหมวยขาวผมยาว เดี๋ยวนี้ขอเอาเป็นคนผู้หญิงอารมณ์ดี